ดูความคืบหน้าคดีเสียลบกับน้องเนิร์สหน่อยค่ะ
เหตุการณ์นี้หลายคนก็ติดตามอยู่เป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญ
เพราะว่าเสียลบไปก่อเหตุยิงน้องเนิร์ส
จนทำให้น้องเนิร์สเนี่ยเสียชีวิตในรถป้ายแดงนะคะ ใช่ครับ

เราสามารถที่จะได้ความคืบหน้าในเรื่องนี้มาแล้วนะคะ
เพราะว่าเสียลบก็เข้ามอบตัวที่ทางอำเภอทองผาภูมิ
จังหวัดกาญจนบุรีตั้งแต่ช่วงคืนของวันที่ห้า
ต่อวันที่หกกันยายนก็คือคืนวันพุธ

แล้วทีนี้พอมีการมอบตัวเสร็จแล้ว
เขาก็มีการนำตัวไปสอบสวน
ไปที่สพในพื้นที่ของจังหวัดราชบุรี
หลังจากนั้นก็เอามาคุมขังที่สพเมืองนครปฐม
แล้วทีนี้ค่ะเมื่อวานนี้ช่วงสักประมาณ สิบเอ็ด โมง
ทางด้านรองผบตรนะคะพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร

นายวัลลบห้วยหงทองหรือว่าเสียลบ
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดียิงน้องเนิร์ส
หรือว่านางสาวนพธรกนกเกษมโสพลนะคะ
การสอบปากคำสอบปากคำประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ
หลังจากนั้นรองพบตรก็แถลงผลการสอบสวน

อยากรู้ว่าสอบปากคำแล้วก็ได้ความว่าอะไรกันบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งทางด้านรองผบตรก็บอกนะคะว่า
ผู้ต้องหามอบตัวกับตำรวจชุดสืบสวนแล้วก็นำปืนออโตเมติกเก้ามมที่ครอบครองพร้อมทะเบียนเนี่ยมามอบให้
ส่วนการสอบสวนผู้ต้องหาก็ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
แล้วก็ไม่ขอให้การในชั้นพนักงานสอบสวนจะขอไปให้การในชั้นศาล
โดยไม่ยินยอมไม่ยินยอมนะคะจะไปทำแผนไม่ขอประกันตัว
ทีนี้ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่จะปฏิเสธ
แต่ทางตำรวจเองเขาก็มั่นใจค่ะเพราะว่ามีพยานหลักฐานต่างเพียงพอ
แล้วก็เชื่อว่าจะเอาผิดได้เพราะว่ามีพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ทีนี้ก็เลยมีการกำชับให้กับพนักงานสอบสวน
จะต้องทำสำนวนให้รอบครอบรัดกลุ่มทุกประเด็น
ฟังเสียงรองผบตรพูดถึงเรื่องนี้หน่อยนะคะ
ขณะนี้เขา ให้การปฏิเสธครับแต่เป็นข้อเป็นสิทธิของผู้ต้องหาจะให้การยังไงก็
เขายอมรับไหมว่ารู้จักกับผู้ตาย รู้จักครับ

ก็มีเป็นเป็นประจำ

แต่เขาบอกว่าเขาอยู่ด้วยกัน
เน้นเรื่องของการตรวจพิสูจน์หลักฐานนะครับเป็นหลัก
แล้วก็การสอบสวนเนี่ยครอบคลุมทุกประเด็น
การอยู่ในการตรวจสอบของ ของพิสูจน์หลักฐาน ของเขาครับ ไม่มีขณะนี้ยังอยู่ในการตรวจสอบ
ก็กำชับนะฮะชุดสอบสวนต้องทำสำนวนให้รัดกลุ่มที่สุดนะครับ
ถ้าทุกอย่างครบสามารถส่งสำนวนให้อายการส่งฟ้องได้ทันที
เชื่อว่าผู้ต้องหาดิ้นไม่หลุดแน่
อันนี้รองพบตรได้เปิดเผยนะครับ

นายวัลลบเขาก็บอกเสียลบเขาก็บอกว่าตกใจกลัวที่มีหมายจับ
ซึ่งก็หลบหนีอยู่ในพื้นที่ของนครปฐมนี่แหละ
หลังจากนั้นก็เดินทางไปกบดานที่อำเภอสังขลาบุรีที่กาญจนบุรี
ส่วนเรื่องการเข้ามอบตัวเขาก็บอกนะว่าเกิดจากความกดดัน
ยืนยันว่าไม่มีข้อต่อรองอะไร
ส่วนเรื่องอาวุธปืนคุณผู้ชมที่ใช้ในการก่อเหตุ

แต่ว่าบอกว่าปืนนี้เป็นของผมจริง
แล้วก็เป็นอาวุธปืนที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
ทางด้านพลตำรวจตรีคำรณบุญเลิศผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐมก็ได้พูดถึง
กรณีที่ไม่นำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ก็เพราะบอกว่าผู้ต้องหาให้การปฏิเสธ
พอปฏิเสธก็เลยเอาตัวไปทำแผนไม่ได้ ครับ
ส่วนอาวุธปืนที่นำมามอบให้กับตำรวจ
จะเป็นอาวุธปืนคนละกระบอกกับที่ก่อเหตุ

เรื่องนี้พลตำรวจตรีคำรณก็ยืนยันว่า
สามารถจะตรวจสอบจากหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ได้
ซึ่งทางพนักงานสอบสวนในชั้นพนักงานสอบสวน

แล้วก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่จะสามารถยื่นขอประกันตัวได้นะคะ ฟังเสียงผู้การจังหวัดนครปฐมหน่อยค่ะ เป็นคดีที่มีอัตราโทษสูง การสอบสวนปากคำผู้ต้องหาเนี่ยต้องสอบต่อหน้าทนาย นะครับ จากนี้ไป
ก็จะมีการสอบสวนเป็นทางการนะครับในเบื้องต้นเนี่ยเขายังปฏิเสธอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย การควบคุมของตำรวจมีอำนาจควบคุมสี่สิบแปดชั่วโมงเราก็จะพยายามสอบสวนต่อไปครับเมื่อวานนี้หลังจากท่านรองผบตรได้มากำชับ กำชับเร่งรัดการสืบสวนจับกุมตามหมายจับ
ทุกภาคส่วนของตำรวจภูธรภาคเจ็ดก็มีการขับเคลื่อน
ทั้งสืบสวนกดดันจับกลุ่มต่าง
จนได้มีการนัดกันมอบตัวที่จังหวัดกาญจนบุรี
เมื่อคืนนี้ค่ำๆนะครับ
ค่ำแล้วก็มีการซักปากคำกันเริ่มต้นนะครับ
จึงได้นำตัวส่ง พนักสวนสถานีตำรวจภูธรเมือง

มีการนำปืนมามอบให้กับตำรวจด้วยใช่ไหม พร้อมพร้อมครับปืน

ปืนก็เป็นปืนของเขาแต่เขาซื้อมาจากบุคคลอื่น

ปืนปืนที่ผลิตจากต่างประเทศแต่ ไม่มีทะเบียน
เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะตอนที่สอบปากคำคุณผู้ชมก็มีญาติของ
นายวัลลบสักสิบคนแล้วก็มีทนายความ
เดินทางมาให้กำลังใจและทนายความก็เปิดเผย

คือเขาก็บอกว่าก็แนะนำเรื่องข้อกฎหมายไป
คือถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำก็ให้บอกไป

รวมถึงทนายก็บอกว่าไม่มีการประกันตัวไม่มีตังค์

เพราะว่าตัวเสียลบเขาก็ไม่ขอประกันตัวตัวเองด้วยนะ
นะครับทนายบอกว่าขณะนี้มีพยานหลายปาก
ที่จะเป็นพยานให้นายวัลลบที่ให้การปฏิเสธ

ค่ะ ซึ่งมาดูทางด้านครอบครัวของน้องเนิร์สกันหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมโดยนางทัศิกากนกเกษมโสพล
ขออภัยนะคะคุณแม่ชื่อว่าสาธิกากนกเกษมโสพล
ก็เปิดใจค่ะบอกว่าไม่เข้าใจเลย

ในเมื่อหลักฐานต่างมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว
แล้วก็อยากให้ตำรวจดำเนินการดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ส่วนตัวคุณแม่แล้วไม่อยากให้เสียลบได้การประกันตัว
เพราะว่าทางครอบครัวกังวลเรื่องของความปลอดภัยนั่นเอง
ฟังเสียงคุณแม่สถิกาคุณแม่ของน้องเนิร์สหน่อยค่ะ

นะคะ นะครับก็ตอนนี้ยังไงก็ตามนะครับเสียลบเนี่ยก่อนหน้านี้ถูกออกหมายจับนะฮะ
โดยสารจังหวัดนครปฐมในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็พกพาอาวุธปืนเข้าไปในเมืองหมู่บ้านและก็ทางสาธารณะนะครับ
แม้ว่าเขาจะปฏิเสธในชั้นพนักงานสอบสวนแต่ก็ต้องว่ากันไปตามชั้นศาลด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ก็มีนายวัลลบห้วยหงทอง
ทำไมชื่อนามสกุลเหมือนกันกับเสียลบ
อีกคนนึงนะคุณเสียลบก็วันลบห้วยหงทอง
แต่เมื่อวานนี้ก็มีนายวัลลบห้วยหงทอง ค่ะ
ไปที่สถานีตำรวจที่นครปฐมเหมือนกัน
คือคนนี้เขาไปลงบันทึกประจำวันไว้เพราะกลัวคนจะเข้าใจผิด
คือเขาชื่อและนามสกุลเหมือนเป๊ะกับเสียลบ
คือชื่อวันลบห้วยหงทองเลยนะครับ
โดยนายวัลลบห้วยหงทองอายุ สามสิบสี่ ปีนะครับอยู่บ้าน
เลขที่ สามหกหก ถนนทหารบกตำบลพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองนครปฐม
ภเมืองนครปฐมเพื่อขอลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานกับตำรวจ เนื่องจากมีชื่อนามสกุลเหมือนกัน
ประกอบกับมีอายุใกล้เคียงกันกับผู้ต้องหา
นายวรบห้วยหงทองมือปืนที่ก่อเหตุยิง
โดยเขาได้เปิดเผยบอกว่า
เดินทางมากับครอบครัวเพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
เพราะมีหลายคนโทรมาสอบถามกันมากมายเลย
เขาก็กลัวว่าจะเป็นการเข้าใจผิด
ประกอบกับลูกสาวของเขาซึ่งกำลังศึกษา
โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐม
เพื่อนจะชอบเข้ามาสอบถามว่าใช่พ่อเธอหรือเปล่า
และเพื่อความสบายใจของทั้งตัวพี่วรลบคนนี้เอง

เขาเลยมาลงบันทึกประจำวันไว้เรียบร้อยแล้ว
อะไรมันจะชื่อและนามสกุลตรงกันเป๊ะขนาดนี้
เขายืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้นนะครับ